การล้างรถการซักผ้าต้องระมัดระวังให้ดี
โดยเฉพาะการซักผ้าเตรียมเก็บให้ดีนะ
ถ้าไม่เก็บเพื่อนบ้านจะมาช่วยคุณเก็บค่ะ

เขาโทรศัพท์เรียกเจ้าของบ้านหรือยังไงฮะ

คือเรียกก่อนเพราะว่าอยากคือถ้าเข้ามาโดยภารการ
เดี๋ยวก็จะหาว่าละลาบละล้วงมาทำอะไรในบ้าน
นี่คือเพื่อนบ้านไม่ใช่บ้านตัวเองด้วยนะ

ตกกำลังจะตกมันเริ่มลงเม็ดโปรยโปรยปลายลงมาแล้ว ก็ไปตากซะหน้าบ้านเลย ใจดีจังเลยอะค่ะ
คุณลุงคนนี้นะคะก็พยายามก่อน
พยายามที่จะส่งสัญญาณไปหาเจ้าของบ้าน
บอกว่ามาเก็บผ้าผ้ามันตากไว้แล้วฝนมันเริ่มลงแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ถ้าทางเจ้าของบ้านจะไม่ได้ยินค่ะ
ผ่านไปสักพักคุณลุงตัดสินใจ
เปิดประตูรั้วบ้านค่อยเข็นราวตากผ้าเข้าไปเก็บไว้ในบ้าน

แต่ว่าตอนเดินกลับก็ไม่ลืมปิดประตูให้เรียบร้อยเหมือนเดิมด้วยนะ
เจ้าของบ้านเขาเอาคลิปนี้แหละค่ะมาโพสต์เอาไว้
บอกว่าตอนนั้นอาบน้ำอยู่ค่ะคุณลุงค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงฝนตกด้วยและไม่ได้ยินเสียงคุณลุงด้วย
ส่วนใครที่เป็นห่วงความปลอดภัยเจ้าของบ้านบอกว่า
เอาจริงนะที่เห็นว่าคุณลุงเข้ามาได้อย่างง่ายดาย
ปกติล็อกประตูบ้านไว้ตลอดแต่ประตูรั้วจะเปิดไว้ช่วงที่ตากผ้า
บางทีนอนหลับหรือว่าอาบน้ำคุณลุงเขาจะเข้ามาเรียกเป็นประจำ
ถ้าไม่มีใครออกไปลุงก็จะทำแบบนี้ประจำเหมือนกัน
ลุงทำแบบนี้เป็นประจำค่ะคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้บอกว่า
ชาติที่แล้วคงกู้ชาติมาถึงได้มีบุญมีเพื่อนบ้านดีขนาดนี้
เพื่อนบ้านดีเนี่ยแหมเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งสักหลายใบนะ

พอเจ้าของบ้านออกมายกมือด้วยอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
คุณต้องให้ขนมคุณลุงทานบ่อยดีจังเลย